คุณผู้ชมไปทำบุญกันก่อนเลยดีกว่านะคะ
เจ้าของเพลงฮิตสาราคนเมา
อ่าแต่บอกเลยนะคะว่าชีวิตจริงไม่เมานะ
เพราะว่าชอบเข้าวัดทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่ตลอดเวลา

ล่าสุดค่ะเจ้าตัวเดินทางไปทำบุญที่วัดขุนสมุทรคราวาส
หรือว่าวัดขุนสมุทรจีนที่จังหวัดสมุทรปราการ
ซึ่งเป็นการไปครั้งนี้เนี่ยนะคือเขาบอกว่าขนลุกเลย
เพราะว่าเมื่อประมาณสิบเก้าปีที่แล้วเนี่ย
เจ้าตัวเนี่ยเคยเรียนอยู่แถวนี้
แต่ไม่เคยมีโอกาสมาไหว้ขอพรท่านเลย
จู่วันหนึ่งค่ะมีความรู้สึกว่าไม่ได้แล้ว
จะต้องไปไหว้ท่านก็เลยเลี้ยวรถเข้าวัดไปไหว้ท่านทันทีเลย

ใช่ค่ะเมื่อสิบเก้าปีที่แล้วคือชีก็เป็นคนแถวนั้น
แต่ไม่เคยเข้าไปไหว้ครั้งนี้อยู่ก็นึกใจได้ก็เข้าไปเลย
เพราะเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่าจะดนใจให้เธอมาที่นี่
และแน่นอนค่ะเมื่อเข้าไปไหว้ขอพรองค์พระปางห้ามสมุทรแล้ว
ส่วนอีกอันค่ะสาวดอกแคร์บอกว่าช่วยกันมองหน่อยนะ
คือหนูก็มองไม่ชัดเพราะอีกอันเนี่ยได้สองเก้าหรือสองห้าหรือเปล่า

มันเหมือนมีเลขสามตัวน้องพลอย
อ้าวเหรอ ห่างนี่ไงสองแล้วก็อะไรสักอย่างแล้วก็สองป่ะ
ไม่แน่ใจมองเห็นนะคะ ใช่แล้วใช้วิจารณญาณกันเอาเอง
แปดก็ได้ถ้าส่วนตัวถ้าพี่มองนะคะ
หน้าองค์ทาเวสวันเลยซึ่งเลขที่เธอลวงได้ก็คือ
อีกเลขนึงค่ะเธอล้วงได้เลข
ล้วงครั้งแรกได้เก้าล้วงครั้งที่สองได้หกนะคะและยังไม่พอ
ไปเสี่ยงเซียมซีหน้าองค์ท้าเวสสุวรรณอีกครั้งค่ะซึ่งอะอันเนี้ยล้วงหายนำโชคไปแล้ว
เก้าหก แล้วก็ไปเสี่ยงเซียมซีต่อหน้าองค์ท้าเวสสุวรรณได้เลขสองสี่ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ก่อนจะปิดท้ายด้วยการตีคล้อง มั่งมีสีสุขนำโชค
สมหวังอย่างที่ใจปรารถนาทุกประการเลยค่ะ โอ้นะคะถือว่าได้ทำบุญร่วมกันนะ
ใครดูอยู่ตอนนี้ก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เฮงปังๆนะคะ
อะยังอยู่กันที่การเข้าวัดทำบุญคุณผู้ชมค่ะ
ไปกันต่อเลยกับนักแสดงสาวอารมณ์ดีพี่หนูเล็กก่อนบ่าย
เดินทางไปขอพรหลวงพ่อโสธร ใช่ค่ะนี่ค่ะเขาไปกราบหลวงพ่อโสธรใช่
ที่วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเซาหลายคนเคยไป
พี่หนูเล็กบอกกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐว่า
จริงเนี่ยตั้งใจไปขอพรหลวงพ่อให้ธุรกิจตัวเองปัง
ซึ่งเหล่าแฟนคลับต่างก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพรว่าให้พี่หนูเล็กเนี่ย
สมหวังดั่งใจปรารถนาและท้ายคลิปค่ะนี่พี่หนูเล็กไม่ทำให้เราผิดหวังนะคะ
ตาลุกวาวกันเลยทีเดียวเพราะว่าเธอได้ทำการเสี่ยงเซียมซี
ซึ่งเลขที่ตัวเธอได้ก็คือ
หนึ่ง ห้า อันนี้เลขชัดเลยนะ และคำทำนายคำทำนายหมายเลขหนึ่งห้าเขาบอกว่าอะไรรู้ไหม
อย่างนี้โอ้โหพี่หนูเล็กก็ยิ้มแก้มปริเลย
ซึ่งจริงเนี่ยจะบอกว่าวัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยพลอยก็เคยไปขอลูกที่นี่

ไม่แน่นะคุณผู้ชมนะ